ผู้รับจำนำของเราบอกเลยเด็ดดวงเหมือนเดิมค่ะ
เราเนี่ยมีผัวใช่ไหมเรามีผัวนะ อ่า

เดินไปหาผัวของเมียใหม่แล้วก็ไปบอกว่า
ขออนุญาตเอาเมียคุณมาเป็นเมียเราได้ไหม

มีค่ะ อยู่ที่บ้านคนหนึ่ง
พี่ครับ ผมขอเมียพี่ให้มาเป็นเมียผมนะครับ

ไม่ใช่มาแย่งพวกเขา

รุ้นเงินเพิ่มสูงสุดถึงครึ่งแสนเลยทีเดียว

โอ๊ยโอ๊ย

ว่าเกมรับจำนำของเรามีการปรับรูปแบบใหม่แล้วนะครับเพื่อเอาใจ ชาวจำนำ อืม มีทั้งการให้ราคาจำนำรูปแบบใหม่สะสมเงินรูปแบบใหม่แล้วก็แจ็คพอตรูปแบบใหม่ผู้จำนำของเรามีโอกาสรับเงินจำนำกลับบ้านไปนะไม่ต่ำกว่าครึ่งแสน กติกานะครับเดี๋ยวเราดูไปเป็นช่วงๆไม่ยากเลย ผู้รับจำนำของเราบอกเลยเด็ดดวงเหมือนเดิมค่ะเป็น
การเปิดมิติใหม่ของการที่ผัวของเราไปมีเมียใหม่ แบบเรียกว่าจึ้งสุดๆเลยพี่เอ จึ้งยังไงเล่าเร็วเล่านี่เล่าฉันอยากรู้ เดี๋ยวนะเราเนี่ยมีผัวใช่ไหมเรามีผัวนะ แต่ผัวเราเนี่ยเดินไปหา อ่า
อนุญาตเอาเมียคุณมาเป็นเมียเราได้ไหมครับ

ไปดูซิว่าเรื่องนี้มันจึ้งขนาดไหน
เรื่องชื่อว่าโดนย่ำโดนยี
แต่เมียคนนี้ก็ไม่อยากค่ะ
โอ้โฮ

แค่รีดผ้าผัวก็หมดวันละ
ใครส่งข้อความมาหาผัวฉันวะ
ส่งมาจังเลย

เฮ้ย มึงทำอะไรวะเปิดอ่านยัง

มี มีอะไร สมบัติผู้ดี มึงยังไม่มีเลย

ไม่ต้องมาแก้ตัวไม่รู้จักไงความเป็นส่วนตัวมึงรู้จักไหม โอ้
กูบอกว่ากูยังไม่ได้เปิดอ่าน
ในเมื่อมึงทำกับกูขนาดเนี้ยกูก็ทนไม่ไหวแล้ว

กูคิดไว้แล้วว่าสักวันเนี่ยต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเพราะฉะนั้นเราหย่ากัน
อย่า มึงมาหย่ากับกูได้ยังไงเนี่ย กูรีดผ้าของกูอยู่ดีๆ แล้วข้อความมันก็เด้งขึ้นมา มึงบ้าเปล่า
ไม่รู้ล่ะมึงเตรียมเซ็นใบหย่าไว้ได้

ไม่ได้คำมึงงงเต็มหัวกูไปหมด
อยู่ดีๆผัวมาขอหย่ากูอะ
แล้วมึงไปทำอะไรให้ผัวมึงโกรธวะ กูจะไปทำอะไรให้มันได้ล่ะ
เตารีดอะยังคามือ กูยังรีดเสื้อให้มันไปทำงานอยู่เลยอะ

ไอ้เราอะก็นึกว่าใครมีธุระกับมันเท่านั้นแหละ
โอ้โห กูยังไม่ทันได้เปิดอ่านเลยอะ
มันนะด่ากูนะอย่างกับกูเอาขี้หมาไปป้ายหน้ามันอย่างนั้น

อืม

นั่นสินะครับ ร้อนจังเลยนะครับ

เปิ้ลขออนุญาตปลดกระดุมสักสองเม็ดนะคะ

ผมขออนุญาตปลดกระดุมเป็นเพื่อนสักสองเม็ดนะครับ

โอ้โห

โอ้ ไม่ตกใจนะคะนะคะนะคะ

อยู่ที่บ้านคนหนึ่ง

เดี๋ยวสักวันเราก็ต้องใช้ผัว ร่วมกันค่ะ
มึงจะใช้ผัวกับกูได้ยังไงวะ

คราวนี้ถึงตาของเราด่ากันบ้าง
มึงไปหย่ากับผัวมึงแล้วเหรอ?
พี่โบเขาไปเคลียร์มาให้
แมนแมนคุยกันนะคะ
พี่ครับ ผมขอเมียพี่ให้มาเป็นเมียผมนะครับ
เฮ้ยมึง

งั้นหนูขอผัวพี่มาเป็นผัวหนูละกันนะคะ

แล้วมาขอใบหย่ากูแบบเนี้ย

จะกัดกินหัวใจพวกมึงให้ตายทั้งเป็น
แล้วก็จำไว้อีกอย่างนะ
กูไม่ยอม

ขอเรียนเชิญป้ากันจากกาญจ

บุรี สวัสดีค่ะ

ประกันเล่าเรื่องผัวเก่าให้ดูฟังก่อน เออต่อจากเหตุการณ์วันนั้นอะเป็นยังไงไหนเล่าสิ รีดผ้าอยู่ก็มีข้อความผู้หญิงเขามาประกัน
ตอนนั้นเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นตอนนี้เป็นแล้วเก่งมาก ทำเป็นหมดเลย แล้วตอนนั้นกี่ปีแล้วที่พูดนี่กี่ปีแล้ว
มาณเก้าปีแล้วเลิกกับเข้ามา เก้าปี
ตอนนี้เขาก็อยู่ด้วยกัน แล้วเรื่องราวคือหมายถึงว่าไม่มีสัญญาณอะไรบอกเลยว่าเขาจะมีคนอื่น ไม่ไม่ไม่มีเลยไม่นึกเลยเขาทำงานที่เดียวกันตอนล่างมารู้ช้ำใจมากแต่แค่ตอนนี้
สู้จะหาคนใหม่เนี่ยพยายามแต่งตัวสวยแต่แกหกสิบสามปีก็ยังแจ๋วอยู่ก็ยังแจ๋วอยู่ เออ เล่าให้หนูฟังหน่อยตอนที่เขาเดินเอาใบหย่ามาบอก

ลงเขาสัญญากันว่าเขาจะไม่จากกันแล้วเขาจะไม่ไม่ถอยหลังแล้วเขาจะเดินหน้าต่อไป แล้วเขาก็มี
เขาก็มีแว่นนะแว่นแว่น แหวนแต่ง
ไม่แว่นแบบแว่นรักกันนะคู่รักอะที่เป็น
แฟนป้านะห้าสิบสี่แต่ผู้หญิงอะสามสิบ

แล้วยังไงตอนเขาเจอกันไงคือผู้หญิงก็ถูถูอย่างเงี้ยเหรอ

ได้ไหม แค่คู่นอน ได้พูดไปเลย

นะครับออกเขาด้วย
โชว์เลยถูกต้องจ้า ใบทะเบียนยังอยู่จ้ะ

จนปัจจุบันนี้ยังไงก็คือไม่ยอมหย่า

ประกันนะไปซักกางเกงในให้ให้น้องเลยลงทุนขนาดนั้นโอ้ลงมากเลย

พี่สาวมาด้วยนะคะสวัสดีครับ มีอะไร

แล้วป้าก็จะปลอบใจเขาว่าเออปล่อยเขาไป

น้องๆที่เป็นคิดอยากจะเป็นเมียน้อยทุกคน
เห็นใจเมียหลวงมั้งเขาเจ็บช้ำน้ำใจนะ

ไม่ใช่มาแย่งพวกเขา

ชอบแบบไหนชอบชอบชอบผู้ชายแบบไหนคะ

ถุงยางขวัญ

ไลฟ์สดคอมเมนต์ไม่อ่านคนดูเยอะเกิน

นี่เขานางเขาเป็นดาวTikTok อยู่อะ ประกัน ก็ สามแสนกว่า ถูกใจสี่ล้านหกแสน ยอดวิวเจ็ดล้านห้าแสน สุดยอด TikTok ชื่ออะไร TikTok ชื่อ อุนากา

เพลงร้องคาราโอเกะเต้นแบบน่ารักปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ย โอ้โหแม่ดนตรีก็
อยู่จนเหมือนเก้าอี้ดนตรีเลย ประธาน วันนี้มาเนี่ยอยากได้เงินไปทำอะไร จ้า
อยากได้เงินไปใส่ฟันปลอมนะ

เวลายิ้มหรือทำอะไรจะได้สวยๆเนี่ยมองมองอุ้ยหล่ออะ อย่ากลัวประกันนะอย่ากลัวประกันนะ อย่ากลัวประกัน เอาแล้ว เอาแล้ว ที่ที่ฉันภูมิใจนางในตัวนางเพราะอะไร

นี้นะจะเอาไปลงทุนเพิ่มอะไรไม่เอาอะ

เอาอะไรมาจำนำกับทางรายการครับ นาฬิกาผัว ที่เลิกกันไปแล้ว แหม เอาของสามีเก่ามาจำนำเลยนะครับ
แสบจริงๆ
นาฬิกาข้อมือชายอายุนับสิบปีเรือนนี้
เป็นสมบัติที่สามีใส่ติดตัวอยู่ตลอดเวลา
แต่ตอนเลิกรากันก็ได้ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า
แม้มีรอยขีดข่วนอยู่บ้างแต่เวลายังเดินตรงเป๊ะ
ถือเป็นนาฬิกาแห่งความหลังที่ป้ากันทั้งรักทั้งแค้นเลยล่ะครับ
แล้วนี่ก็คือนาฬิกาคู่หัวที่เลิกกันไป
แล้วฉันก็เอามาจำนำ

ไม่เขาไม่เอาไปไงก็เลยเอากลับมาเมืองกาญเลย

ไม่ก็ไม่เอาแล้วพอได้เมียน้อยแล้วลืมนาฬิกาหมด
ไม่เอาอะไรไปเลย เราไทยกลับ ใหม่อ้าว สิบ กี่ ปีแล้ว
ปีแล้วรู้สึกในการเนี่ย ก็ซื้อมาสี่พันกว่าบาทอะ สภาพโอเค แต่มันก็
แต่จะบอกไปนะเขายังมีทะเบียนอยู่ไง
เพราะฉะนั้นไม่ผิดกฎหมายนะ ของเมีย ของเมีย ของผัวของเมียทรัพย์สิน เออ ใช่ไม่ผิด ไม่ผิดไม่ผิดเหมือนกัน
เหมือนกัน ประกันจ๋าแล้วก็สรุปว่าก็จะเอามา เหมือนกัน

แต่ที่นี่เป็นที่แรก ถ้าอย่างนั้นเอางี้ดีกว่า จ้ะที่แรก

ไม่ต้องตีราคามหาชนแล้วพี่เอ
ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับรูปแบบใหม่นะคะ

แต่ว่าคนที่จะมาตีราคาให้เราก็คือหลงจู้ปริศนา
แล้วก็จะมากันถึงสามคนด้วยกัน

สามนะ สมมติเลือกเบอร์สองมาถูกใจเบอร์นี้จ้ะ

ป้ากันได้เงินจำนำราคาเท่านั้นไปเลย

นั่นหมายความว่าหลวงจู้เนี่ย

แล้วผู้จำนำก็จะมาดูหลวงจู้

เราไปเจอกับเหล่าหลงจู้ปริศนากันเลยครับ
นี่คือโฉมหน้าของเหล่าหลงจู้
ที่เป็นผู้ตีราคาจำนำให้กับประกันครับ
มีสง่าราศีกันทั้งนั้นเลย
แต่ใครล่ะที่จะใจปั้มให้ราคาสูงสุด

เราไปดูโง่เฮงกันชัดๆเลยดีกว่าครับ

ได้สองถ้วยรางวัลเลยนะคะ
แหมฟังเรื่องราวของน้องกันแล้วนะคะ
มันเจ็บจี๊ดค่ะ เจ็บจี๊ด

ท้องห้าเดือนนะคะ เขามาแย่งเอาไปเลยค่ะ
มีหลวงอย่างเราก็ต้องจำยอมให้มันไปเลยค่ะ
เจ็บจี๊ดแทนน้องกันเลยค่ะ
สงสารน้องกันมาจำนำกับพี่หวาเลยนะคะ

ประกันครับเบาะหลังผมยังว่างนะครับ หรือประกันจะมานั่งกลางใจผมก็ได้นะครับ เลือกผมนะครับ รับรองผมให้ราคาดีแน่นอนครับ ผมโค้ชเอเชียครับ
เป็นนักกีฬายูยิสูทีมชาติไทย ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของเวลาแล้วนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกซ้อมการแข่งขัน

ผมดูแล้วสวยงามมากนะครับ สามารถใช้ได้ทุกโอกาส

มาจำนำผมด้วยครับ โอ้โห ประกันดูแล้วประกันถูกโงเห้งคนไหนที่สุด
พี่หวานพี่หนุ่มแล้วก็เอเชีย

แต่ว่าน้องวินมอเตอร์ไซค์นี้ท่าทาง
เอามีเช็ดปากด้วยอะไรอะป้าการหนูเห็นนะ ไม่
เห็น นุ่มๆไม่ ได้ ดู ดูดู ดูเออ
จะเอาจำนำกับวินมอเตอร์ไซค์นี่ดี
ย นี่อันนี้อันนี้คือจะจะ จำนำ เบิก

ทุกใจหัวอกเดียวกันแต่คนที่ซ่อมกันนะเขาท้า

แต่ว่าใจชอบคนที่ซ่องมากกว่า

น่าจะให้เยอะ ป้ากันคะ อาจจะให้ถูกก็ได้

มีคนหนึ่งให้สูงสุด หกพันห้าร้อย บาท
อีกคนนึงต่ำที่สุดเลย หนึ่งพันห้าร้อย

เลยเหรอ ช็อตแต่เบิร์ดซ่องเหมือนเป็นไร เยอะ
ชอบนุ่มๆให้นุ่มไม่ได้

เอาละครับวิเคราะห์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ถึงเวลาแล้วที่ต้องเลือกป้ากันจะเลือกรับราคาจำ
ปริศนาคนไหนครับ พี่หนุ่มคนรูปหล่อจ้า พี่ขอดูโง่เฮงไอ้หนูนี่หน่อย ไอ้หนูเองน่าจะอายุยี่สิบห้า เองน่าจะเข้าสู่เบญจเพสพอดี โอ้ย กำลังน่ารักเลย ซึ่งคนนี้ พูดให้กำลังใจเขามากที่สุด
แต่ ไม่มีผลกับกันสีมณีเด้ง
เอาเลยคนที่เลือกไว้เนี่ยนะเก็บไว้ก่อน

ให้ดูคนที่ให้กำลังใจเขาดีกว่าเบนเอาไหม อ้าว
คุณหวานให้ราคาจำนำอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ถ้าเมียหลวงไม่ช่วยเมียหลวงด้วยกันแล้วนะคะ

พี่หวานจะให้ราคาน้องกันนะคะ สี่พัน บาทค่ะ

ไม่ใช่คนที่ให้เยอะที่สุดค่ะ

ห้า ไม่เป็นไร โอ้ยตายแล้ว

มาดูกันนะครับว่าหลงจู้ปริศนาที่ ป้ากันเลือก
จะได้ราคาจำนำอยู่ที่เท่าไร

ชอบนุ่มๆให้นุ่มๆไม่ได้

คงจะต่างแต่ทีแรกเลย

ว่าคุณเอเชียให้พันห้าจริงหรือเปล่า

ผมดูดูแล้วนะครับ สภาพยังดีอยู่

นาฬิกาเรือนนี้ผมให้ราคา

ใจจ้าน้องเอพอใจมากๆเลย

เอาถ้าพอใจกับราคานี้

รับจำนำ แล้วตอนนี้นะคะ

ห้าร้อย บาท เท่านั้นยังไม่พอนะคะ

ยังสามารถมีสิทธิ์สะสมเงินจำนำ

ชาวจีนเชื่อว่า
ห้ามกินโจ๊กในเทศกาลใด
หรือว่าข้อหนึ่ง

ประกันไปนั่งป้าดาขึ้นไปตอบ

ของรายการเกมรับจำนำในช่วงไถ่ของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนเช่นเคย
ตอบคำถามไถ่ของจำนวนสามข้อ
ตอบถูกสองข้อ ถือว่าไถ่ของสำเร็จ
ซึ่งคำถามข้อที่หนึ่งจะมีมูลค่าเท่ากับเงินจำนำ

และจะถูกเบิ้ลขึ้นอีกหนึ่งเท่าในทุกข้อที่ตอบถูกครับ
แจกกันหนักๆแบบทวีคูณกันไป
แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กับป้ากันนะคะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าได้นำนาฬิกาของสามีมาจำนำกับทางรายการเรานะคะ
ซึ่งตอนนี้รับเงินจำนำไปแล้วนะคะ หกพันห้าร้อย บา

นี่ไงมันง่ายขึ้นแล้วมันสนุกขึ้นนะ

ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งเลยครับ

ป้ากันขายโจ๊กด้วยใช่ไหมโจ๊กอะไร

โจ๊กไก่ใส่ไข่หมูมีไหม

ขายที่ไหน กาญจนบุรีตำบลพระแท่นอำเภอธรรมกา

โจ๊กกับป้าเนี่ยอะไรอร่อยกว่ากันครับ
ทั้งโจ๊กทั้งประกันนั่นแหละทั้งโจ๊กทั้งประกันนั่นแหละ

ป้า แต่มันมีนะ

เป็นเทศกาลที่โจ๊กเนี่ยขายไม่ดีเลย
ไม่รู้นะว่าประกันเนี่ยจะเคยได้ยินมาหรือเปล่านะครับ
เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งถามว่า
ชาวจีนเชื่อว่าห้ามกินโจ๊กในเทศกาลใด

ข้อสามไหว้พระจันทร์

แล้ว เชงเม้งอะ เชงเม้งเขาก็ไหว้ อ๋อ ของกินเยอะแล้วใช่ไหมคะ
เจงเม้งเขาก็ไหว้ก็ยังไม่กินยาย

คิดว่าตรุษจีนแน่นอน เพราะว่าของกินเยอะแล้ว ใช่ ใช่

ป้ากันแกยืนยันสักขนาดนี้
ก็ต้องเชื่อแกละครับ
คำถามข้อนี้มีมูลค่า หกพันห้าร้อย บาท
ตอบถูกรับไปเลย
ขอให้ประเดิมสวยๆนะครับคุณป๋า

เก่งเก่ง เก่ง กูเก่งไหมอะ

กูเก่งไหมอะกูเก่งไหมอะ

ว่าห้ามกินโจ๊กในเทศกาลตุดจีนนะจ๊ะ
ชาวจีนเขาเชื่อกันว่าโจ๊กเนี่ยเป็นอาหารของคนจนนะคะ
การกินโจ๊กในตอนเช้าของวันตรุษจีน
เหมือนกับการขัดขวางความรวย
ทนยากจนตลอดทั้งปี เพราะฉะนั้นเขาจะไม่กินโจ๊กกัน นี่

รับเงินรางวัลไปก่อนเลย หกพันห้าร้อย บาท โอ้ข้อ
สองนี่ถ้าป้าตอบถูกอีกนะเบิ้ลไปอีก

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองเลยครับ

ป้าการ ป้าชอบกินกุ้งไหม หรอ จ้า ชอบทั้งนั้นแหละ กล้องดีๆชอบไหม
กระปุกกระปุก ไหมคะเขาใส่ต้มยำไง ต้มยำมันกุ้ง ใช่ มัน กุ้งก็มีใช่ไหม
มีมันกุ้งแล้วราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คือเด็ดสุด
ใช่ค่ะเขาใส่มัน พี่เอชอบไหมกุ้ง
พี่แสลง เอ้าทำไมอะ

คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
มันกุ้งแท้จริงแล้วคือส่วนใดของกุ้ง

ข้อสามต่อมหมวกไต
ต่อมหมวกไตนี่มันคืออะไรก่อนไหม

ผลิตฮอร์โมน หมวกเหรอ ต่อมหมวกไตค่ะ ใช่ไหม ต้อมมวกไต อืมไตมันอยู่ตรงไหนอะ
มันไปคนปะ ต้องเดาแล้วต้องเดาต้องเดา เอาอันนี้วิเคราะห์ดีๆนะ
ถ้าตอบผิดนะ ของยังอยู่กับหนูนะ

มันยากจังอะ ไตตอบข้อสามกันแล้วกันตอบว่า
หมวกไต จ้ะ ต่อมหมวกไต เพราะว่ามันอยู่บนหัว
ไม่รู้ ประกันก็เดาทรงไม่รู้ ใช่ไหม
ตอบมาแล้วนะคะ ข้อสามต่อมหมวกไตค่ะ

โอ้โห ถ้าข้อนี้ถูกก็รับไปเลย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
ได้ไถ่นาฬิกากลับบ้านอีกต่างหากแน่
แล้วมันกุ้งจะใช่ต่อมหมวกไตหรือไม่

ถูก

เสียดาย
ตับครับ โอ้โห ตับ ตับกุ้งนั่นเอง
ซึ่งทำหน้าที่เช่นเดียวกับตับของสิ่งมีชีวิตต่าง
ถือเป็นส่วนที่ย่อยอาหารให้กุ้งนั่นเอง
แม้ว่าจะมีรสชาติอร่อยนะคะ ต้องบอกเลยว่า
เราก็ต้องระมัดระวังในการกินเนาะ
สำคัญเลยต้องกินน้อยๆนะ มันแพง ยาก ไม่รู้ สรุปพวกเรากินตับกุ้งกันนะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบผิดนะ
ตอบไปแล้ว สอง ข้อตอบถูก หนึ่ง ข้อนะคะ มีเงินสะสม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายของกลับไปนะครับของก็ยังอยู่ที่เรา

ไปถ่ายเองจ้ะ ให้เข้ามาถ่ายกันต้องคน
เนี่ยเห็นไหมขนาดเราขู่ก็แล้วอะไรก็แล้วเหมือนเขาจะไม่ค่อยเสียดมเสียดายเลย

ข้อต่อไปนะ ถ้าตอบถูกนะ จะได้เพิ่มเป็นสองเท่าเลยนะคะเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ครับ ฮะ

ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามครับ
เล่นนานยังประกันเล่นกี่ปีแล้วคะ ปีสองพันหนึ่ง อ๋อแบบสองปีเองเนาะ สองปีแป๊บเดียว ประมาณยี่สิบเอ็ดอะ จ้ะ สองปีเองทำไม

ไม่สบายใจตอนนั้นเลิกกับพ่อไม่ไหม้เล่นอะไรไม่เป็น
เขาทำอะไรกันมันมีเพลงในตัวแล้วกันเป็นคนชอบร้องเพลง
ประกันก็เลยจ้างล้านคลิปละยี่สิบบาท
คนก็ติดตามสามสิบสองคนต่อมาวันเดียวหกหมื่นกว่า

ร้องเพลงแรป จ้ะ ร้องสดเลย ค่อยเล่นไปนะครับ ร้องเพลงแรป
สนุกจะตาย เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สามถามว่า ค่ะ
ข้อหนึ่ง ดอนนี่เยน
ข้อสองจางอีหมิง
ข้อสามจิลแปะทง
ถึงกับขำเลย เอา เรียก ไม่รู้เลย
คนสุดท้ายนี่ดังมากเลยนะคะ

ประกันจำไม่จำชื่อไม่ได้แต่เป็นภาษาอังกฤษ
สร้าง TikTok เนี่ย นี่ ภาษาอังกฤษเหรอ นี่ชื่อจีนหมดเลยนะ ดีไม่มีตือโป๊ยไก่มาด้วยนะ
ถูกชะตาชื่อไหนใครมากที่สุด

อะไรนะ ฮะ

เรียกไม่ดีเรียกผิดลำดุ้งลำบากเลย

හිමින් හිමින්.

อ้าวเลือกแล้วนะคะ ข้อสองนะคะ จางอีหมิงค่ะ จ้า จ้า จ้า เป็นคำตอบที่
ชื่อของแต่ละคนนี่ก็ออกจะคุ้นหูกันอยู่บ้างแหละ แต่ใครหนอ ที่จะเป็นคนคิดค้น TikTok
หากตอบข้อนี้ถูกนะครับ ก็จะไถ่นาฬิกากลับบ้านได้สำเร็จ พร้อมเงิน

ผู้ก่อตั้งแอปพลิเคชัน TikTok นะเขาเป็นผู้ประกอบการธุรกิจบนอินเทอร์เน็ตชาวจีนนะฮะ
ใช่ค่ะ ก่อตั้งบริษัท ByteDance นะครับในปีคริสตศักราช
อันเป็นบริษัทพัฒนาแพลตฟอร์ม TikTok ค่ะ
ส่วนดอนนี่เยน หนังเรื่องยิปมัน เขาเป็นคนเล่นเรื่องนั้น อืม นะ
แล้วก็คนสุดท้ายจิวแปดธงอะรู้จักไหมไม่เคยดูจริงหรอ อ๋อ
การดูแต่เอชยามิตรชัยไลฟ์สด
จิวแปดโทงเนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ดังมากๆนะคะ
คนอะไรไม่รู้ล่อมัก มาย ในละคร เรื่อง

จิวแปดธงเป็นตัวละครนะคะในนิยายกำลังภายใน

เรื่องมังกรหยก เท่าทารก อ๋อ
นี่ ค่ะ ช่วงที่แล้ว เขาได้รับเงินจำนำไปแล้วนะ
ช่วงนี้รับไปอีก หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
ป้าป้ามีเงินจำนำในกระเป๋าแล้ว
และที่สำคัญไถ่ของสำเร็จ

ซึ่งบอกว่าแจ็คพอตของเราให้มากกว่าเดิมนะคะ

จะเป็นเลขราคาจำนำที่ถูกต้องหรือไม่
มาลุ้นกันครับ ขอให้ถูก เจ็ดห้าสองศูนย์ เจ็ดห้าสองศูนย์เจ็ดห้าสองศูนย์ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเกมรับ

บอกเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ประกันนะมีเงินสะสมอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ นะประกัน เคยเข้าโรงรับจำนำไหม เขามัน
เข้าเหมือนกันใช่ไหมเดี๋ยววันนี้นะจะลองให้ป้ากันเนี่ยสวม
บทบาทเป็นหลงจู้ดูนะครับ เพราะว่าช่วงแจ็คพอตเนี่ยนะครับเราเปลี่ยนแปลงกติกาใหม่นะฮะรุ้นเงินเพิ่มสูงสุดถึงครึ่งแสนเลยทีเดียว แจ็คพอตของจำนำโชค ทางรายการได้เฟ้นหาสารพัดสิ่งของ
ไปให้หลงจู้โรงรับจำนำตัวจริง
หรือผู้เชี่ยวชาญตีราคาจำนำให้
ผู้จำนำจะต้องทายราคาจำนำให้ถูกต้อง
โดยเราจะมีคำใบ้เป็นตัวเลขห้าหลัก

และเรียงเป็นราคาจำนำของของชิ้นนั้น
หากเรียงถูกแจ็คพอตแตกรับไปเลย ห้าหมื่น บาท

เราให้ตำแหน่งที่ถูกตำแหน่งละ สามพัน บาทครับ
และของจำนำโชคในวันนี้คือ
หวยนาตะกร้ามงคลของจีน
เป็นตะกร้าไม้ไผ่ที่มาพร้อมไม้หาบ
มีฝาปิด หูหิ้วแข็งแรงมิดชิด
อายุไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ปี
วาดลวดลายบนผิวตะกร้าเป็นรูปดอกไม้มงคล
แต่สีสันก็อาจจะเลือนลางไปบ้างตามการเวลา
ใช้สำหรับใส่ของในงานมงคล
เช่นงานเทกระจาดงานแต่งงาน
แต่วันนี้หวยน้าจะเป็นของมงคลสำหรับป้ากันหรือไม่
มาทายกันสิว่าราคาจำนำจะอยู่ที่เท่าไหร่
และนี่ก็คือของจำนำโชคครับ

นี่มันที่มันไม่ใช่ของหาง่ายนะเนี่ย
ของโบราณมันชื่อว่า หวยนา

เช่นตามงานแต่งหรืองานอะไรแล้วเขาฮับห้าบใช่ป่ะ

เพราะว่าอันนี้เรียกว่าเป็นตะกร้าไม้ไผ่ นะคะของจีนนะคะ
เป็นจีนโบราณด้วย ใช้ในงานมงคลอย่างที่ประกันบอกนั่นแหละ ใช่
เขาก็จะมีงานต่างๆ งานเทศกาลเทกระจาด งานแต่งงานนะ คะ ค่ะ
เจ้าบ่าวเนี่ยนะคะเขาจะใส่พวกอาหารคาวหวาน พวกขนมจันอาบขนมมงคล ผลไม้มงคลของจีนเนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งหนึ่งหาบนะ แล้วก็อีกหาบหนึ่งก็จะใส่เสื้อผ้า พวกผ้าแพรผ้าไหม มันไม่ใช่ของที่หาง่าย
เพราะว่าอันนี้เนี่ยอายุ แปดสิบ ปี เก่ามาก

ว้ายสวัสดีด้วย รุ่นเดียวกับป้ากันหรือเปล่า แปดสิบ

ประกันรุ่นพี่ประกัน
งานละเอียดมาก งานละเอียดมากคุณแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ
มีสามชั้นด้วยกันนะเขาจะมีรูปรูปรูปที่ฝาที่ฝาเวยนะครับเขาจะมี
เขาจะวาดลวดลายเอาไว้แต่อันนี้ด้วยความเก่ามากนะครับ

ก็จะมีลวดลายเป็นดอกไม้ดอกไม้มงคลที่เขียนเอาไว้ด้วยนะครับ
เก็บดีมากอะ เก็บดีมาก เก็บดีจริง ๆเนาะ
พอที่จะทราบข้อมูลไปเบื้องต้นแล้วนะครับนะครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องมาทายราคากันแล้วล่ะครับ
ว่าราคาจำนำเนี่ยนะฮะจะอยู่ที่เท่าไหร่
ให้ประกันไปประจำที่ก่อนประจำที่ครับป้า
จากเมื่อกี้นะเขาเป็นผู้จำนำนะ
แต่ตอนนี้ต้องรับบทเป็นหลงจู้แล้วครับ
ต้องเป็นหลงจู้บ้างต้องตีราคากันบ้างแหละครับป้า

นี่มันเป็นมันเป็นแบบจัดจ้านอะดะ
ของเก่าจริงแต่ว่ากระจาดเป็นกระจาดทักสร้างปักกันว่า ค่ะ

ถ้างั้นเราไปดูตัวเลขจากทางรายการกันเลยครับ
นย์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เลขนะคะศูนย์
ถ้าเป็นหลักพันนะเหมือนที่ประกันบอกนะ

ขออนุญาตช่วยวิเคราะห์นะ เจ็ดพันห้าร้อย สมมุตินะ
หรือว่า สองพันห้าร้อย เป็นไปได้
หรือว่า ห้าพันสอง ห้าพันเจ็ด เจ็ดพันห้าสิบ

แล้วก็ไม่แน่นะนี่ก็อาจจะเป็นราคาที่แท้จริงด้วย

นี่แหละครับป้ากันจะต้องนำตัวเลขชุดนี้
สลับเป็นราคาจำนำที่ถูกต้อง
แล้วหวยนาอันนี้จะราคาเท่าไหร่กันหนอ
คิดวิเคราะห์ดีๆนะครับป้ากัน
เงินห้าหมื่นบาทรออยู่
จะเอาแบบไหน อ้าวเราวิเคราะห์ดู อันนี้เขาพิมพ์ให้เนี่ยเดี๋ยวเป็นแบบนี้อะ ป้าอยากได้ อ่า
เอาไหม ใช่ เจ็ดเนี่ยใช่ชัวร์ คิดว่าน่าจะเจ็ดพันแน่ๆละ
เจ็ดพันขึ้น แสดงว่าป้ามั่นใจแล้ว
ตัวนี้จะไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับ ก็เหลือตัวนี้แล้ว
จะเปลี่ยนไหมเอาอยู่ตำแหน่งไหนไหมอ้าวแล้วแต่นะ
ถ้าพากันเลือกถูกทุกตัวนะ

ถ้าสมมติว่าเราเอาแบบนั้นนะเราก็เอาเลขเจ็ดมาไว้ตรงเลขศูนย์
ลองย้าย เจ็ดพันห้าร้อย ให้ป้าหน่อยอะ ไปถึงไหน
๗๕๒๐เป็นใดด้านปากันชอบเลขนี้แล้ว
อืมซื้อประจำ ซื้อประจำ
ตรงนี้แหละ
กันยืนยันราคานี้ไหมครับ

เอานะเลขนี้แล้วนะคะศูนย์
หรือ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ บาทค่ะ
จะเป็นเลขราคาจำนำที่ถูกต้องหรือไม่

๑๐๐บาท

ห้าสองศูนย์
เสียดาย
เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าหลงจู้ตัวจริงจะตีราคาออกมาเท่านี้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อป้อมธนพัฒน์นะคะ
เวยน้าทำมาจากไม้ไผ่สาน ฝีมือช่างจีน วาดด้วยลายมงคล
หวยน้าคู่นี้อายุไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ปีขึ้น
แต่ที่ร้านป้อมก็มีนะ ขายอยู่ที่คู่ละ แปดพัน บาท
แต่ถ้าจะมาจำนำราคาจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท

เดี๋ยวกันนะเรามานับก่อนนะมีศูนย์ตัวแรก

ตอบถูก สอง ตำแหน่งนะคะ ได้รับเงินสะสมเพิ่มอีก หก
พัน บาท โอ้ยป้ากันตอนนี้นะคะป้ากันได้รับเงินจำนำทั้งหมด

วันนี้เงินสองหมื่นกว่าบาทกับสามหมื่นเนี่ยป้าได้ไปแล้วป้า

อันดับแรกเลยทำฟันเนี่ยฟัน ฟันปลอม
แล้วก็ที่เลือกไปทำตาตาต้อกระจก
ทำไมเราไม่ทำตาก่อน
ของเราเนี่ยมันจะบอดแล้ว

วันนี้ก็มีรอยยิ้มและมีความสุขกันไปนะครับ
ต้องขอขอบคุณผู้จำนำของเรานะครับประกัน

ขอบคุณป้าดาด้วยนะครับ

เวลาหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ

พร้อมมอบรอยยิ้มและก็เงินจำนำให้ตลอดเวลา

วันนี้ผมเอเชยามิชัยและน้องเบ้นพรชิตาลาไปแล้วครับ

ดีค่ะ

แจกเกือบครึ่งแสนนะ
หลงจู้ปริศนาของเรา

สามท่านนี้นะคะให้ราคาจำนำไม่เท่ากัน

แจ็คพอตของเราจะมากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ
มีเงินรางวัลให้ถึงครึ่งแสน
ราคาจำนำจริงอยู่ที่
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์